คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่าเรื่องของแม่เด็กเนี่ย
พอสอบปากคำหกชั่วโมงรายละเอียดต่างเริ่มออกมา

พ่อเด็กก็ไม่รู้
ตาของเด็กก็ช็อกเหมือนกันนะคะ
ตาประสานเนี่ยเพิ่งรู้พร้อมกับทุกคน
ทีนี้สิ่งที่มีการสอบปากคำเมื่อวาน
ถามหน่อยว่า ตำรวจ ตำรวจ เชื่อไหม เล่นโดย เต็มใจ นะคะ แล้ว
เชื่อที่แม่เด็กให้ข้อมูลรอบใหม่ล่าสุดนี้ไหม
ตำรวจบอกแบบนี้เอาจริงก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดหรอก
เพราะว่ามันก็ยังมีข้อพิรุษอยู่ที่ยังไม่ได้คำตอบ

แต่ว่าตอนนี้ตัวแม่เด็กเองต้องโดนสามข้อหาค่ะคุณผู้ชม
การแจ้งสามข้อหานี่โดนเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษตรงนี้จำคุกไม่เกินสิบปีแล้วก็ปรับไม่เกินสองแสนนะคะ
รวมถึงยังมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายหรือว่าอำพรางศพ
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และ สาม ก็คือแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน โทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาสองกับข้อหาสามเนี่ย ผมว่าก็ค่อนข้างจะได้แหละแต่ ข้อหาหนึ่งว่ายังไงนะค่ะ อืม
ข้อหาหนึ่งก็คือกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พนักงานสอบสวนต้องชี้แจงอายการให้ได้นะหนึ่งตายยังไง สองใครทำให้ตาย สามไอ้ศพที่ตายอยู่ตรงไหนมันถึงจะเข้าข้อหนึ่งนะ ครับ อืม
แต่มันก็จะไป พัวพันในตรงข้อสองที่บอกว่าปิดบังซ่อนเร้นอำพรางเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เจอศพถูกไหมล่ะ อืม ค่ะ อืม ก็นั่นไงนั่นไงนี่แหละ เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแต่เมื่อวานนี้พี่ถามบิ๊กโจ๊กจำได้ไหม เออ
เครื่องจับเท็จ ไปต่อไปต่อ คือวันนี้คุณผู้ชมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราก็ต้องดูความเคลื่อนไหวนะเพราะว่าสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ยค่ะ
จะมีการแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยเอาจริงนะนักข่าวพยายามแล้วแหละ

ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวรอหน่อยละกันรอวันนี้
คือคือเมื่อวานท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ท่านติดภารกิจแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะชี้แจงได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอความคืบหน้าจากตำรวจวันนี้ด้วย
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวแม่ของเด็ก
ไปขออำนาจศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมฝากขังนะครับ
ระหว่างที่คุมตัวแม่เด็กออกมาเนี่ย

หมวกมิดชิดเลยใส่หมวกคลุมด้วยใส่เสื้อแขนยาว
เดินออกมากับนักข่าวที่เธอไว้ใจแล้วก็เดินกันไปกอดกันไป

แม่ของเด็กไม่ได้พูดอะไรเลยตรงขึ้นไปขึ้นรถตำรวจทันที
แล้วก็มีตำรวจหญิงสองนายเนี่ยมาคอยอำนวยความสะดวกนี่จังหวะนี้ครับ
สารเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดนครปฐมพิจารณาและอนุญาต
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวแม่เด็กวัยแปดเดือนนะครับ
โดยคุณตาของเด็กนี่แหละเป็นผู้ขอยื่นประกันตัว
วางเงินประกัน เก้าพัน บาท
แล้วก็มีเจ้านายของคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกัน
แต่มี เงื่อนไขนะคุณผู้ชมฮะ ว่าแม่ของเด็กต้องมารายงานตัวตามนัด ค่ะ
และกำหนดให้แม่ของเด็กไปพักอาศัยกับพ่อ
แล้วก็แต่งตั้งนายจ้างของพ่อเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลครับ
สารกำหนดนัดให้แม่เด็กมารายงานตัวต่อสารครั้งแรก
มีนาคมครับปลายเดือนหน้าครับ
คุณผู้ชมครับ เรามาดูหน่อย
เรามาดูหน่อยว่าไทม์ไลน์เรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อจะได้ดูว่ามันมีหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์ไหม
ปัจจัยสำคัญที่คลี่คลายคดีนี้
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพาน
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านออกมาบอกแล้วว่าท่านมั่นใจในพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะผลจากเครื่องจับเท็จที่ท่านบอกว่า
นางสาวนอนหนูโกหก

ประกอบกับตำรวจนั้นมีหลักฐานจากสัญญาณโทรศัพท์พบว่าแม่เด็กออกจากบ้านช่วงตีห้า
กลับมาตีห้าครึ่งซึ่งหลักฐานนี้เจ้าหน้าที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนฮะ
รวมไปถึงการพูดกับหมอหนึ่งหมอดูไพ่
ที่พบพิรุษในตัวแม่เด็กหลายอย่างอาจเป็นแรงกดดันทำให้แม่เด็กยอมรับสารภาพ
โดยการรับสารภาพของแม่เด็กนั้นนะฮะ ไม่ได้เปิดปากกับเจ้าหน้าที่
น้องออยผมเคยเจอเขา ต้องบอกว่านักข่าวคนนี้เก่งจริง
วิพาดานิ่มทองครับ ผู้สื่อข่าวมากประสบการณ์ครับ

คือ เธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมีการเกลี้ยกล่อมแม่ของเด็กนะ

แต่ด้วยความที่มันสนิทกันใกล้ชิดกัน
แล้วนางสาวนอนหนูไว้ใจเจอกันทุกวัน นะครับ

ก็เข้าไปให้กำลังใจช่วยประสานเรื่องต่างให้นะครับ
โดยเฉพาะการเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนให้กับแม่ของสามี
กระทั่งแม่ของเด็กเริ่มไว้ใจ

ค่อยพูดมาค่อยพูดออกมานะครับ

นักข่าวชื่อวิพาดานิ่มทองเนี่ย
บอกว่าเธอเป็นคนอุ้มน้องไปทิ้งน้ำ

ออยวิพาดาเนี่ยก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็ติดต่อท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ให้เข้าไปคุยกับแม่ของเด็กเป็นการส่วนตัวซิ

เพราะว่าน้องจะเป็นคนพูดว่าไม่รู้ไม่รู้หรอก

พี่อะก็แม่คนเองบอกได้ไหมว่า

น้องก็บอกว่า หนูอุ้ม
ไปวางตรงนี้ วางลงน้ำ

หนูเอาไปตรงไหนอันนี้เป็นคลองมีผักตบ

ทำไมแม่ของเด็กพูดกับนักข่าวไม่พูดกับตำรวจอะ ค่ะ
แล้วหรือโดยเฉพาะ ขออภัยนะคุณผู้ชมนะ
ผัวที่นอนข้างกันเนี่ยทำไมไม่บอกอะ

น้องไม่กล้าบอกแฟนกลัวจะถูกทำร้าย ไม่กล้าบอกพ่อแม่ ค่ะ
เพราะไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่า
เด็กออกจากครอบครัวมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ที่พึ่งที่นักจิตวิทยาจิตแพทย์มองคือสามีของเธอ
ที่สำคัญนะครับนางสาวนอหนูเนี่ย
ยังเป็นห่วงแม่ที่ป่วยติดเตียง
หากเธอติดคุกใครจะดูแล

ยังไม่หมดนะยังมีอีกหลายแง่มุมมาก
โดยเฉพาะมุมมองของจิตแพทย์นะครับ

เพราะว่าอย่างอันนี้เรื่องที่บอกกับนักข่าวเนี่ยจ
จริงจะมีเรื่องที่สะท้อนผ่านมุมมองมูลนิธิกระจกเงา

เขาทำเรื่องหาเด็กมามาตลอด
ตั้งแต่วันแรกอะค่ะแล้วสุดท้ายแม่เด็กมาเปิดใจกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา

ทีนี้พอมาฟังประวัติเรื่องราวของผู้หญิงวัยสิบเจ็ดคนนึงเนี่ย
มูลนิธิกระจกเงาสะท้อนออกมาเออชีวิตเขาก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน

แต่ว่ามาดูเรื่องการค้นหาตัวน้องต่อเต่าวัยแปดเดือนก่อนละกันค่ะ

อาจารย์เจก็ลงพื้นที่อีกรอบนึง
คือมีการทำพิธีเพื่อที่ต้องการให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
เปิดทางแล้วก็ให้หาตัวเด็กวัยแปดเดือนเจอนะคะ
นี่ตอนที่อาจารย์เจจักรินมาถึง
แล้วก็มีการเตรียมข้าวสารอาหารแห้งผลไม้ของไหว้ต่างค่ะ

ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดนบันดาลให้เจ้าที่เนี่ย
เปิดทางให้รวมถึงมีการนำรถแบ็คโฮลมาขุดนำร่อง

ก็จะต้องเคลียร์ออกเคลียร์เศษสวะออกนะคะ
เพื่อที่จะได้หาร่างของน้องวัยแปดเดือนให้เจอ
จุดตรงนี้ที่แม่เด็กอ้างว่าเอาลูกมาวางไว้ตรงนี้
อาจารย์เจบอกแบบนี้จุดนี้นะมีต้นตะเคียนที่จมอยู่ในน้ำ ครับ
ดังนั้นก็เลยมีการทำพิธีขอขมากับเจ้าแม่ตะเคียนด้วย
ก็ขอให้พิธีการราบรื่นไปได้ด้วยดีเนี่ยนะคะ
แล้วสัมผัสของอาจารย์เจอาจารย์เจบอกแบบนี้
ถ้าเกิดเป็นสัมผัสของผมนะผมเชื่อว่าร่างของเด็กน่ะ
ไม่ได้อยู่ที่จุดนี้แล้วแต่จะไปอยู่ที่จุดอื่น
อาจารย์เจเพราะอะไรอาจารย์เจถึงเชื่อแบบนั้น เอาก็ตอนที่ผมอะจุดธูปผมจุดไม่ติดสามครั้ง อืม
ทูบไม่ได้คิดดูสิปักแล้วหักปักแล้วหัก ทูบเนี่ยติดไฟไหม้ไปได้ไม่ถึงครึ่งทูบก็หัก
อันนี้มันเป็นสัญญาณที่ผมเคยทำพิธีมานะ
ก็คือน้องอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับอยู่อีกคลองนึงที่อาจารย์เจบอกอะค่ะ

คุณผู้ชมพอมาตอนหัวค่ำนะ
อาจารย์เจกับหัวหน้าชุดกู้ภัยหญิงจุดบางเลนเนี่ยนะ
เดินเข้าไปในป่าก็ทำพิธีเป็นการบอกกล่าวกับเจ้าป่าเจ้าเขา
บอกกล่าวกับพระแม่ธรณีเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ในป่านี้ค่ะ
บอกว่าให้เปิดทางขอให้หาน้องให้เจอเถอะ

ตอนที่อาจารย์เจจุด ธูป กู้ภัย หญิง นี่นี่ เดี๋ยวสังเกตนะคะอาการเป็นยัง ไงเอาเดี๋ยว ดัน เสียงช่วงนี้เลยค่ะ ให้ น้องได้ ลืมตาได้ รู้ทัน ได้ รู้ ในการครั้งนี้ พระแม่ธร กลิ่นธูปและไอเทียนจงดลบันดาลให้เหตุนี้อืมโอนเอ็น โอนเอ็น
เป็นปัจจัยให้น้อง
ได้ลืมตาได้รู้ทันได้รู้เท่าในการครั้งนี้
พระแม่ธรณีจงนำน้องกลับขึ้นมาส่ง พระแม่คงคาจงดูแล ขอพระองค์ทรงพระเมตตานำ มีอะไรอยากจะบอกไหม มันดื้อไปหมดเลย ใช่ พูดไม่ได้

ใช่ค่ะ มันมีพลังอะไรไม่รู้อยู่ในที่นี้

รู้สึกว่ามีพลังอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ที่ประคองตัวเองไม่อยู่

คือหัวหน้ากู้ภัยหญิงเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับประคองตัวเองไม่อยู่
ใช่ดูแบบโงนเงนโงนเงนตลอดเลยอะ ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นอะ หงายหลังไปเลย

จะพยายามพัดเข้ามาในร่างของเธอ

ก็เลยหน้ามืดเป็นลมล้มลงไปแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ทีนี้เธอก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่จุดตรงนี้อย่างแน่นอนเลย
แล้วเอาจริงนะไม่ใช่แค่อาจารย์เจอย่างเดียว
หมอหนึ่งหมอดูหนึ่ง อันนี้ที่ไปหาแม่ของเด็กก็คือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันนะคะดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรล่ะเข้าไปนั่งคุยแบบมีกันสองคนอะ
แล้วสาเหตุที่หมอหนึ่งคุยกับเขาเนี่ย
เขาบอกว่าอยากให้ทางฝั่งแม่เด็กเอาไว้ใจ แล้วให้จับมือแทนคำตอบ ครับ อ่าใช่
แล้วหมอหนึ่งก็บอกนะว่า ให้บีบแน่นๆเลยนะถ้าเป็นจุดเนี้ยถ้าเป็นจุดเนี้ย แม่ก็บีบแน่นเลย ใช่ค่ะ
เพราะหมอหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ไม่ได้เอาลูกไปไว้ตรงจุดนั้นแล้วให้ปล่อยมือหมอเลย
แต่ว่าแม่เด็กไม่ปล่อยมือไงแล้วตอนแรกแม่เด็กก็ยังไม่เชื่อหมอหนึ่งสักเท่าไหร่นะ
เพราะว่าระแวงพวงว่าจะมีการแอบอัดคลิปแอบอัดเสียงหรือเปล่า
แต่ว่าหมอหนึ่งบอกว่าหลักใช้ความเชื่อใจ แล้วก็ทำให้แม่เด็กไว้ใจแล้วก็บีบมือแบบนี้
คือไอ้ที่หากันไม่เจอเนี่ย เมื่อวานนี้กู้ภัยที่มีประสบการณ์ในการค้นหาศพในพื้นที่เนี่ย ค่ะ
เขาก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเอาไปทิ้งเอาไปวางไว้แถวนั้นจริงเนี่ย
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่าทุกคดีอาชญากรรมมันจะทิ้งเบาะแสและร่องรอย
แต่เขาก็สงสัยว่าทำไมถ้าทิ้งตรงนี้จริงก็หากันแล้ว มันต้องมีเบาะแสมีร่องรอยตั้งแต่สักสามวันแรกไหม อืม
แบบคนจมน้ำคนตกน้ำหรือแม้แต่กระทั่งขออภัยฮะจะถูกสัตว์ตัวเงินตัวทองกัดกินอะไรเนี่ยมันต้องมีเบาะแสทิ้งร่องรอยบ้างไหม
กู้ภัยเองก็สงสัยอันนี้เราพูดกันในแบบวิทยาศาสตร์ กู้ภัยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มันต้องมีมันต้องเจออะไรบ้างแหละมันต้องมีกลิ่นไม่เห็นไม่เห็นด้วยตาก็จะเห็นได้รับรู้ด้วยจมูก หรือมันต้องมีอะไรบ้างแหละ อันนี้ก็เลยทำให้สงสัยว่า เอามาทิ้งตรงนี้จริงหรือเปล่า เอาจริง ครับ อืมอืมนี่
พูดก็พูดเถอะกู้ภัยบอกกับสื่อเอาจริงผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาแม่เด็กก็อาจจะมีการกลับคำพูดไปมาแล้วนี่แหละก็เลยทำให้กู้ภัยบอกว่าผมแต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่นะหมายถึงว่าต่อให้ลึกอ่ะผมอาจจะไม่ได้เชื่อมากนักแต่ผมหาเห็นไหมหาเด็กแบบเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชมก็ระดม

ก็เลยทำได้เต็มที่แค่นี้แล้วก็ถ่ายรูปไว้

พื่อเอาไปเอาพิสูจน์ต่อนะว่าใช่ของน้องจริงไหม

ที่เป็นตอนจุดทูปของอาจารย์เจหน่อยได้ไหม

คือเดี๋ยวคนดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
คือมันก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนี่ย
จังหวะนี้ที่โอนเอ็นโอนเอ็นคือทูบเนี่ย
คุณผู้ชมควันทูบมันก็มีสารหลายอย่าง
ที่มันจะไปกระทบระบบทางเดินหายใจ
มันอาจจะทำให้คุณตาพร่าเป็นลมได้
ถ้าอยู่ในที่อากาศไม่ถ่ายเทอะไรแบบนี้นะ
อันนี้กำลังพูดถึงเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์

คุณผู้ชมทีนี้พูดถึงเรื่องที่พี่เบิร์ตบอกไว้

คุณหมอตินนะโพรักษาเนี่ย
เขาก็มองว่าคำสารภาพของแม่ของเด็กเนี่ย
อาจจะยัง เชื่อไม่ ได้นะคุณผู้ชม พอทราบจากผลตรวจทาง
ดรตรินโพรักษารับนักอาชญาวิทยา
ด้านพฤติกรรมและจิตวิทยามหาวิทยาลัยมหิดล
บอกแบบนี้ว่าคำสารภาพของแม่เด็กที่บอกว่าอะไรบ้าง
เป็นคนนำลูกไปวางไว้บริเวณคลองท่อ
ติดกับแม่น้ำท่าจีนยังเชื่อถือไม่ได้ครับ
ที่ผ่านมาแม่เด็กพูดจาวกไปวนมาหลายครั้ง
ให้การเท็จต่อหน้าเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมฮะ
และนี่ก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบสอง วันนับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไป ห้า กุมภาพันธ์
ทำให้แม่ของเด็กมีเวลาจะเอาข้อมูลข้อมูลอื่นเนี่ยนะ
มาเติมมาเติมในเรื่องราวให้มันดูน่าเชื่อถือขึ้น
แต่ถ้าหากแม่ของเด็กพูดความจริง
จะสามารถเล่าเรื่องราวได้เหมือนเดิมทุกครั้ง
ไม่ต้องนึกย้อนครับอันนี้ที่ หมอตินบอก อ๋อ ค่ะ
ที่แม่เด็กอ้างว่าทำเด็กหลุดมือจนเสียชีวิต

เพราะเด็กที่มีไข้สูงสามสิบเก้าองศา
ก็มีโอกาสชักแล้วเสียชีวิตได้อยู่แล้ว

เรื่องนี้เนี่ยหมอตินมองว่าต้องหาร่างของเด็กให้เจอซะก่อน
จึงจะพิสูจน์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ หากเราไปสอบปากคำเขาช่วง หนึ่ง สอง สาม วันแรกเนี่ยอันนั้นอะคือข้อเท็จจริงอารมณ์จริงๆกลัวก็กลัวจริงโกหกก็โกหกจริงๆนะครับในช่วงในช่วงสามวันแรกแต่ตอนนี้ถ้าไปถามไป ไม่ว่าจะมีข้อมูลหรือดีเทลอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาตั้งยี่สิบสองวันนะครับสามารถวางแผนใส่รายละเอียดเพิ่ม
เติมทำให้เรื่องมันน่าเชื่อถือมากกว่าเดิมได้
เราจะต้องเจอศพก่อนและชันสูตรศพน้องครับ
จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าหากมีการตก
มันจะมีอาการช้ำทางสมองไม่ก็ศีรษะกระโหลก
บิ่นหรือแตกร้าวนะครับ
คุณผู้ชมนับจากนี้ไปอยากให้ลองเปิดใจหน่อย
เราไม่สรุปนะว่า
แม่ของเด็กเนี่ยเขามีความเป็นมายังไง
ทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงสารภาพแบบนั้น
แต่มูลนิธิกระจกเงาครับถอดบทสัมภาษณ์แม่ของเด็ก
ก่อนที่จะรับสารภาพเนี่ยอันนี้น่าสนใจน่าน่าลองฟังดู

มันอาจจะทำให้เห็นถึงแก่นแท้ของปัญหา
ที่ทำให้แม่ของเด็กเนี่ยกลายเป็นคนกระทำความผิดในวันนี้ครับ
สรุปความรวมคือปัญหาในครอบครัวนี่แหละ
เป็นปัจจัยที่ทำให้แม่เด็กมีเส้นทางชีวิต
เป็นแบบที่เรารายงานมา
คำสัมภาษณ์นี้มูลนิธิกระจกเงาคุยกับแม่เด็กเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

เธอเนี่ยแม่ของเด็กนะบอกว่าหนูไม่เคยมีฝันนะ

แค่คิดว่าจะได้ทำงานที่พอจะเลี้ยงตัวเองได้
ไม่เคยนะจะอยากเป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ย
บอกว่าดูความเป็นอยู่บ้านหนูสิ
หนูคิดว่าหนูคงจะไปถึงตรงนั้นไม่ได้
คงจะไปทำอาชีพหมอพยาบาลไม่ได้

เกิดมาไม่เคยมีบ้านอยู่แต่บ้านเช่าแล้วก็บ้านในบ่อปลา
หนูไม่เคยมีเพื่อนสนิทมีแค่เพื่อนที่รู้จักกัน
ที่โรงเรียนหนูก็โดนบูลลี่
ทำเหมือนหนูไม่มีตัวตนเหมือนเป็นอากาศ
หนูต้องอยู่คนเดียวเลยทำอะไรคนเดียวเลย

ตั้งแต่หนูอยู่ประถมแม่ก็หูตึง
พูดไปเขาก็ไม่ได้ยินพอคุยก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง

หนูรักพ่อนะแต่ไม่ชอบเวลาพ่อกินเหล้า

หนูเนี่ยร้องไห้บ่อยมาก
จะหยุดก็ตอนที่พ่อแม่เนี่ยเลิกทะเลาะกันแล้ว
ตอนที่หนูคลอดน้องออกมาโอ้ยหนูเจ็บท้องมาก

ไม่ได้ตั้งใจจะมีน้องด้วยแต่หลุดมา
รู้ตัวก็ตอนท้องไปหนึ่งเดือนแล้ว
พอรู้หนูตั้งใจเก็บไว้
คิดว่ามีก็มีไม่คิดจะเอาเด็กออก
แต่เราไม่มีเงินคลอดเลยไม่มีอะไรเลยจริง
วันนี้เป็นวันที่หนูไม่เหลือใครไม่เหลือใครแล้วจริงๆครับ
นี่ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์กับมูลนิธิกระจกเงา
กับสิ่งที่แม่ของเด็กเล่าว่าเธอเจอนะ
ที่เธอเล่าว่าเธอเจอในวัยสิบเจ็ดปี

ก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นเหตุทำให้เธอตัดสินใจทำใน

กุมภาเนี่ยถามว่าวันนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรคุณผู้ชม
คือวันที่ตัวแม่เด็กน่ะออกมาสารภาพว่าชายเสื้อเหลืองไม่มี
เห็นไหมว่าหลังจากที่มูลนิธิกระจกเงาเขาสัมภาษณ์
ทำบทความเสร็จนะจะเผยแพร่วันรุ่งขึ้น
ทีนี้พอตัวแม่เด็กออกมาบอกว่าไม่มีชายเสื้อเหลืองจริง
วันรุ่งขึ้นกระแสข่าวมันแบบแรงมาก
ดังนั้นมูลนิธิกระจกเงาเขาก็เลยตัดสินใจว่า
เขายังไม่เผยแพร่ข้อมูลชุดนี้
แล้วเรื่องนี้นะทางมูลนิธิกระจกเงาอะค่ะ
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์
บอกว่ากรณีแม่เด็กคนนี้ถือว่าเป็นตัวอย่าง
ของการสะท้อนปัญหาครอบครัวในสังคมไทย
มันตั้งต้นมาจากความรุนแรงของครอบครัว
ภาวะเศรษฐกิจพ่อแม่วัยใสที่ขาดขาด
ทักษะชีวิตในการเลี้ยงลูก แล้วก็ขาดครับ
การสนับสนุนช่วยเหลือจากครอบครัวแล้วก็สังคม
เมื่อวานนี้ยังมีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะครับ
ผมเสียใจที่ผมผมจำชื่อท่านไม่ได้ก็มีการวิเคราะห์ว่าทำไม
ทำไมแม่ถึงมาสารภาพเอาตอนนี้
เมื่อกี้ฟังจากมูลนิธิกระจกเงาถอดความรู้สึกของนางสาวนอนหนู
ไปแล้วใช่ไหมครับคุณหมอท่านนี้ท่านบอกว่า
ตอนนี้นางสาวนอนหนูไม่เหลือใครแล้วไง
คนที่เขาไว้ใจที่สุดแล้วก็พึ่งพิงได้สุด
คือสามีก็ถูกควบคุมตัวแล้ว
หมดแล้วไงต้องเคว้งคว้างอยู่คนเดียว
ไปเยี่ยมสามีก็ไม่ได้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่
เธอพูดเรื่องการทิ้งศพลูกแต่อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องคาใจ
ที่ไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเธอทิ้งตรงนั้น
ทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า นะครับ อืม